คุณผู้ชมคะมีชายชาวต่างชาติคนหนึ่งอลวาดไม่พอใจ
คนขับรถแท็กซี่ค่ะบอกว่าคนขับรถแท็กซี่ไปผิดทาง
แต่จริงแล้วภรรยาของชายชาวต่างชาติคนนี้บอกทางผิดนะคะ

โดนผลักไปด้วยค่ะเดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์นะคะ

กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ
ผลักรายเดอร์ยังไม่พอ
ผลักภรรยาตัวเองร่วงลงไป

คลิปชื่อว่าคุณวิเชียนเล่าให้ฟัง
ว่าเหตุการณ์นี้ สามสิบ ธันวา

คนนี้กับภรรยาขึ้นรถจากแถวอโศก

อกมัยเลี้ยวปุ๊บฝรั่งโวยวาย
ปั๊บ บอกว่าจะไปสุขุมวิทสี่สิบแปด

คนนี้จะไปสุขุมวิทสี่สิบแปดแต่ภรรยาบอกแท็กซี่ผิดแท็กซี่
ก็เลยพาไปผิดแต่ตัวเอง

รื่องอะไรไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยโด
ผลักล้มเกือบจะแบบ
โอ้โหมีมวยกันนะคะคุณวิเชียนเจ้าของ

คนนี้เมาไม่พอใจที่แท็กซี่

ว่าไม่ได้ผิดอะไรนะภรรยา

คนนี้เป็นคนบอกทางเองภรรยา
เขาบอกผิดสุดท้าย

คนนี้วิ่งหนีหายไปทิ้งภรรยาที่โดน
ผลักล้มเอาไว้คนเดียวพี่อุ๋ยภรรยา

ค่ะ เมียเขาบอก
ผมบอกว่าจะไปปีดีสี่แปดแต่พอดี
ผมผมฟังว่าเป็นปีดีสี่สิบ

เขาบอกว่าปากซอยปรีดีสี่สิบแปด

ขนงปุ๊บผมก็เลี้ยวซ้ายไปใช่ไหม

แย่งพวงมาลัยรถผมแต่จริงๆแล้ว
เขาจะไปสุขุมวิทสี่สิบแปดไม่ใช่ป
ดีสี่สิบแปดแย่งพวงมาลัยรถแล้วก็จะให้ผมตรงไป

ก็ยูเทิร์นกลับมา มัน
มันอันตรายเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นทางบังคับเลี้ยวไง

แก๊ปก็วิ่งสวนมาเขาก็ผลักแก๊ปล้ม

เขาเขาก็เลยมากระโดดถีบพบรถผมทีนี้